มาดูกรณีดราม่าคุณลุงขายไอศครีมกับเจ้าหน้าที่เทศกิจกันหน่อย
ราม่าที่มันเกิดขึ้นตอนแรกเขามีคนถ่ายภาพ

ไปหยิบเขาเรียกว่ากระป๋องพลาสติกของคุณลุงขายไอศครีมไป
ตอนแรกมีการแชร์กันว่ามันเป็นกระป๋องเงินหรือเปล่า

คนหากินสุจริตทำไมทำแบบนี้
ล่าสุดมีคำชี้แจงออกมาทุกฝ่าย
แล้วก็เปิดใจคุณลุงด้วยว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเป็นอย่างไร
ไปดูคลิปต้นเรื่องก่อนว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไงครับ
ไม่ว่าถนนสายใด เสียงหัวเราะ ร้องไห้ก็คงคล้ายกัน ถ้าโลกใบกลมกลม ผมด้วยรัก นี่เราก็เห็นคลิปนี้ใน TikTok แล้วนะเห็นไหม เทศ ค่ะ

หยิบกระป๋องอะไรไปตอนแรกก็เป็นการแชร์ว่ามันกระป๋องเงินหรือเปล่า

เทศกิจพอได้ปุ๊บขึ้นรถไปก็ออกไปเลย
มีคนถ่ายคลิปเขาก็บอกสงสาร
ทำอาชีพสุจริตยังไม่ได้ขายสักบาทเลย
แล้วมาโดนเอากระป๋องเงินไปทำยังไงทีนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณฝั่งตรงข้ามหน้าสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงครับ
ก็จะเห็นอย่างชัดเจนนะฮะได้ไปเรียบร้อย
ชาวเน็ตพอเห็นคลิปนี้ก็ไม่พอใจครับ
หยิบกระป๋องเงินเขาแล้วเขาจะทำยังไง

ซ้ำเติมในสถานการณ์มันยากลำบากอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปหาความจริง
ไปเจอกับคุณลุงขายไอศครีมชื่อว่าคุณลุงบุญศรี
นี่ยกมือไหว้กันเลยทีเดียวนะฮะบอกว่า
คือผมไม่ได้ไปจอดรถกิดขวางการจราจรเลยนะคุณนักข่าว
แต่เหตุการณ์วันนั้นผมไปจอดรถเพื่อไปซื้อกาแฟร้านประจำนะฮะ
เป็นทางผ่านระหว่างกำลังจะไปขายไอศครีมจู่เทศกิจขับกระบะมาจอดปุ๊บ
ไม่พูดไม่จาไม่เตือนสักคำเข้าไปตอนแรกจะหยิบร่มเข้าไป
คุณลุงแกคว้าร่มไว้ก่อนเทศกิจก็เลยไปหยิบกระป๋อง
แต่ไอ้กระป๋องนั้นน่ะไม่ใช่กระป๋องเงินตามที่หลายคนเข้าใจ
มันเป็นกระป๋องใส่เครื่องไอศครีม ที่เอาไว้ใส่อะไรข้าวเหนียวมันลูกชิดอะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็เอาไปนะฮะคนเข้าใจผิดว่าเป็นกระป๋องเงินแต่มันไม่ใช่
วันนั้นคุณลุงก็เลยต้องขายไอศครีมเปล่าไปเพราะไม่มีเครื่องให้กับลูกค้ากิน
แต่ว่าโชคดีไม่ได้มีเงินอยู่ในกระป๋องนั้นแต่วันนั้นคุณลุงยังไม่ได้ขาย
ยังไม่ได้เงินสักบาทเลยก็อยากจะให้เห็นใจกันบ้าง
คุณลุงบอกว่าที่ผ่านมาเคยโดนเตือนเหมือนกันก็ทำตามตลอด
แต่อยากจะให้คุยกันดีไม่ใช่มาจอดปุ๊บแล้วมาหยิบของคุณลุงเข้าไป

เขาบอกว่าผมน่ะกีดของทางจราจร เขาเตือนผมหลายครั้งแล้ว
ครับคำว่าคำว่าเตือนผมหลายครั้งแล้วผมไม่เชื่อฟัง
และคำว่าที่ไม่เชื่อฟังคำว่าผมดื้อนี่ ไม่ให้ผมผ่านถนนเส้นนั้นเลยเหรอ
ถึงจะคิดว่าไม่ดื้อนี่ผมพูดจริงนะ
คำว่าดื้อเนี่ยไม่ให้ผมผ่านเลยเหรอถ้าผมผ่านมาผมดื้อไหม

คือลุงคือลุงจะบอกว่าตอนนั้นน่ะลุงยังไม่ได้ขายเล

ลุงแค่ไปซื้อกาแฟกิน
ใช่ครับใช่เขาไม่ให้ผมขายฐานะผมก็ไม่ขาย

ผมก็จอดข้างทางอย่างนี้ไปซื้อกาแฟนั่นเอง
พอเขามาถึงเขาก็กูมาหาผมเลย เอาไปเลย
ฟังคุณลุงไปแล้วไปฟังสำนักงานเขตดินแดงต้นสังกัดของเทศกิจกันหน่อย
เขาขอชี้แจงเหมือนกันนี่โพสต์แบบนี้เลยคุณผู้ชม
โพสต์ไว้เสาร์ที่สิบแปดคือเมื่อวานนี้

เจ้าหน้าที่เทศกิจที่ไปเนี่ยไปดูแลความเรียบร้อย
ในตรงนั้นเขามีการเปิดให้ฉีดวัคซีน
ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วก็ใกล้กับสนามกีฬานั่นแหละ
แล้วก็มีคนไปใช้บริการไปรออยู่เยอะ
แต่มันมีพ่อค้าแม่ค้าเป็นรถเข็น
ไปจอดขายของกันเยอะทำให้กิดขวางการจราจร
ก็เลยไปขอความร่วมมือให้เคลื่อนย้ายออกไปอย่ามาจอดตรงนี้
ขายไม่ได้ไม่ใช่จุดขายของแต่มีพ่อค้าไอศครีมคุณลุงบุญศรีคนเดียวนี่แหละอันนี้เทศกิจบอกนะที่ฝ่าฝืนเป็นประจำเขาใช้คำว่าเป็นประจำเพราะตักเตือนหลายครั้งแล้วเขาจำกันได้นะฮะเพราะว่าการขายของในที่สาธารณะเนี่ยมีความผิดตามพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มาตรา ยี่สิบ นี่ตามที่เราขึ้นให้บนหน้าจอมี หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ทำไม่ได้ เว้นแต่อะไรเนี่ยในถนนส่วนบุคคลหรือในบริเวณที่เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นหรือพนักงานท้องถิ่นนะประกาศผ่อนผันให้เท่านั้นถึงจะสามารถขายได้ก็เลยไปจับกลุ่มและยึดกระป๋องใส่อุปกรณ์ไม่ใช่กระป๋องเงินตามที่มีการแชร์กันเพื่อนำไปอะไรนำไปเป็น
ก็ต้องการชัดเจ้าหน้าที่เทศกิจให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขภาพเรียบร้อยหลีกเลี่ยงการกระทำที่อาจจะไม่เป็นธรรมหรือเป็นการคุกคามต่อสภาพจิตใจของประชาชนได้อันนี้เป็นการชี้แจงออกมาจากสำนักงานเขตดินแดงแต่ละฝั่งก็มีโอกาสที่จะชี้แจงกันไปทีนี้ท่านนี้เป็นใครคุณฉลวยอายุ๕๔ปีเป็นเท

เอ็น บี ที ในซอยอ่าของหอการค้าด้วยแกก็จะปั่นของแกไปเรื่อยก็ก็ไปอุดหนุนได้แต่ก็ย้ำแบบนี้คุณอ่า
คุณลุงฮะอย่าไปจอดกีดขวางแล้วกันเนอะเขามีกฎระเบียบของเขาอยู่เดี๋ยวเขาจะมาจับมายึดอีกเนอะ จอดให้เป็นที่เป็นทางนะคะให้กำลัง
ใจแล้วกันเจอกันตรงกลางเนอะ